ก็เป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงกันในโลกโซเชียลนะครับ
ขณะที่สโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เองก็ไม่นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ได้นำเรื่องของกล้องวงจรปิดที่ถูกบิดมุมไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วครับ
เรื่องนี้นะครับนายวิทูลชมชายผลครับผู้บริหารสโมสรก็เปิดเผยนะครับว่าทีมงานก็ได้ไปตรวจสอบอย่างละเอียด
ก็พบว่าห้องควบคุมตู้จ่ายไฟนั้นก็ถูกเปิดทิ้งไว้ครับก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ไฟดับโดยที่ไม่ได้มีการล็อกกุญแจเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
อันนี้เป็นประเด็นที่ทางสโมสรเองก็เกิดข้อสงสัยครับ
ดังนั้นสโมสรการท่าเรือจึงได้แจ้งความลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลท่าเรือนะครับ
พร้อมกับว่าจ้างบริษัทวิเคราะห์ความเสียหายระดับแนวหน้าในต่างประเทศ
มาดำเนินการตรวจสอบอย่างละเอียด
ซึ่งก็กำลังรอผลการรายงานการตรวจสอบนะครับ
ส่วนเรื่องของการยื่นอุทธรณ์นั้นทางสโมสรตอนนี้ก็ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหว
นะครับในการที่จะยื่นอุทธรณ์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ล่าสุดก็ผลเหมือนเดิมนะครับก็คือปรับแพ้ศูนย์ประตูต่อสองครับ
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นครับพลตำรวจโทอำนวยนิมโน
ประธานคณะกรรมการพิจารณาวินัยและมารยาทสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ออกโรงเตือนทุกสโมสรในไทยครับ
เข้มงวดกับแฟนฟุตบอลเกี่ยวกับการเข้าชมที่สนาม
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของสบคนะครับ
ซึ่งทางสบคก่อนหน้านี้ก็ได้ทำหนังสือเตือนมา
ในเรื่องของการเว้นระยะห่างของแฟนฟุตบอลในบางสนาม
โดยทางสมาคมก็จะมีการจับตามองเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ
และถ้าพบว่าสนามใดไม่ทำตามระเบียบ

เพราะถ้าเกิดว่าไม่มีการเข้มงวดต่อไป
มีโอกาสที่จะกระทบถึงการห้ามแฟนฟุตบอลเข้าชมในอนาคต

สโมสรทำตามกฎระเบียบหรือเปล่า